คือวันนี้เนี่ยที่จับตาเรื่องการหารือกัน

ก็คือสิบเก้ากรกฎาคมนี้
ที่นัดโหวตนายกกันอีกรอบนึงเนี่ย

คือตอนนี้มันชัดแล้วนะแต่เครียดทั้งวันนะ
เพราะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัย

บอกคุยกันในวันนี้ต้องเอาให้ชัดนะ
ถ้าจะเป็นชื่อคุณพิทาอีกรอบนึงเนี่ย
เสียงเนี่ยเอามาจากไหนแล้วมั่นใจไหมว่าจะได้เสียงเพิ่มมากขึ้น นี่ตึกไทยซัมมิตนะฮะที่นัดหารือพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชม คือมันต้องใกล้ความจริงถูกไหมคะ
เพื่อไทยก้าวไกลหารือกันก่อนแล้วก็พอได้ข้อสรุป
แล้วก็เชิญพักร่วมพักอื่นมารวมกันนะฮะมาคุยกัน
แล้วก็ออกมาเนี่ยฮะมายืนแถลงข่าวพร้อมกันนะฮะ
แปดพักร่วมรัฐบาลในซีกของพรรคก้าวไกล
ค่ะเมื่อสักครู่คุณพิธาเดินนำมาค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการแถลงข่าวนะฮะ
ในเวลาที่ไม่นานมากนักนะครับแค่สัก ห้านาทีสิบนาที
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ยืนยันมติจะส่งชื่อคุณพิธาชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
โดยหากในครั้งนี้ได้คะแนนไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ
ก็พร้อมจะถอยให้พักเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
นี่นะฮะ ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของแปดพรรคร่วมนี้ยังเหมือนเดิม
ที่ก้าวไกลออกมาเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
ที่มีสองเส้นทางสองสมรภูมิอะ ที่บอกว่าถ้าสองสมรภูมินี้
เราแพ้ทั้งสองสมรภูมิก็จะถอยให้เพื่อไทย
โดยวันที่สิบเก้านี้ถ้าเกิดโหวตไม่ผ่านจะขอไปสมรภูมิที่สองก่อน
ก็คือขอไปยื่นแก้รับนูลมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สวก่อน
เรื่องนี้นะฮะ คุณพิธาบอกขอจบแค่ตรงนี้เลย
แค่สิบเก้านี้เลย ก็คือเอาสมรภูมิเดียวเลย
เรื่องแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองจะเป็นเรื่องของพักก้าวไกล
ดำเนินการเพียงพักเดียวนะฮะส่วนการต่อสายถึงพักร่วม
แกนนำรัฐบาลเดิมการพูดคุยต่างเนี่ยมันจริงหรือไม่
อย่างไรเห็นบอกมีการโทรไปหาพักอื่นให้ช่วยโหวตให้เนี่ย
คุณพิทาบอกความจริงแล้วเนี่ยเป็นการหารือกันตามปกติอยู่แล้ว

เจอกันที่สภาหรือว่าติดต่อพูดคุยกัน
เพื่อปรึกษาหารือเรื่องทางสถานการณ์การเมือง
เพียงแต่ไม่ได้คุยกับพักลุงเท่านั้น
แล้วก็ไม่ได้เชิญใครร่วมรัฐบาลเพิ่มเติม

ทั้งแปดพรรคนะครับก็มี

ว่าก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้เสนอโดยพรรคของก้าวไกลเอง
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อีกเจ็ดพรรคที่เหลือ
ส่วนเรื่องสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ที่มีข่าวออกมาว่าวุฒิสภาจะตีแบบนี้
แล้วก็ มีความเห็นกันทางกฎหมายว่าไม่น่าจะเข้า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูล
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อบังคับอย่างใดก็ไม่ถือว่าเป็นยติ
เป็นการเสนอผู้ดำรง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ก็อาจจะมองเห็นต่างกับทางวุฒิสภาในเรื่องนี้นะครับ
สำหรับสมรภูมิแรกนะครับถ้า คะแนน ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
เราก็พร้อมที่จะถอยให้กับ ประเทศชาติ

ถ้าคะแนนไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในการโหวตนายก
วันที่สิบเก้านี้ ก็จะให้เพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลแทน
เผื่อท่านที่มาชมช่วงหนึ่งทุ่มไม่ทันนะ

มันก็มีคำถามต่อใช่ไหมคุณรัชพร ค่ะ
ไอ้ที่ว่า คะแนนต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ

คือชนะจบในวันนั้นเลยไหมหรือว่าสักครึ่งหนึ่งของที่เคยได้หรือยังไงดี
เขาต้องการเสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงใช่ไหม

ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจากสามร้อย
คุณพิทาบอกถ้าไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ

ไอ้นัยยะสำคัญคือมันต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่

ไอ้นัยยะสำคัญเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ถึงจะบอกว่ามีนัยสำคัญแล้วถึงจะได้ไปต่อ

ผมคิดว่าถ้าถ้าให้เหมาะสมก็ขึ้นสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
สักสามร้อยยี่สิบสี่เป็นสามร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบห้าก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้น
ไม่ได้ตั้งใจที่จะกักว่าจะใช้คำว่านัยสำคัญ

ก็คงจะมีตัวเลขที่มันไม่ฝืนความ สายตาของประชาชน

แต่ว่าผมก็ยังยังทำงานในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ได้ทิ้งไปนะครับยังสู้อยู่ครับ อ่า
นี่ฮะคุณพิธาบอกพักก้าวไกลยังสู้อยู่

นัยยะสำคัญก็คือคงต้องได้เสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย
ก็จากสามร้อยยี่สิบสี่เป็นสามร้อยสี่สิบสี่ถึงสามร้อยสี่สิบห้านี่แหละ
แต่ถึงเวลาคงต้องฟังทางเพื่อไทยหรือว่าพักอื่นเขาด้วยนะครับ
ว่าไอ้นัยสำคัญแล้วเพิ่มขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เขาคิดว่าควรจะได้ไปต่อไปโหวตครั้งที่สามหรือไม่อย่างไร

ท่านผู้ชมครับมันมีกระแสข่าวว่าทางซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
เขาอาจจะเสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ

แล้วเดี๋ยวมันก็เป็นข้างมากเองในอนาคต

ก็วันนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นห่วงเหลือเกิน
มันมีกระแสข่าวว่าทั้งเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ย
สสถูกติดต่อทาบทามละสองพักรวมกันห้าสิบกว่าคนได้

เรื่องนี้นะฮะคุณพิธาว่าอย่างไรท่านผู้ชมฟังนะครับ ทุกคนก็พูดว่าเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินคุณธนกรใช่ไหมครับแล้วก็อีกสองสามท่านคุณอนุชานาคาสายที่ผมเห็นในสื่อก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับทางทางฝั่งของพรรคก้าวไกลได้คอย
ติดตามนะครับแล้วก็คอยเช็คตลอดก็
มั่นใจว่าทุกคนได้รับบทเรียนของการที่เป็นงูเห่า
แล้วได้คะแนนกลับมาเป็นพันกว่าคะแนนเท่านั้นเองก็มั่นใจว่าทางก้าวไกล
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพื่อไทยผมก็เข้าใจว่าหัวหน้าก็คงจะ
คิดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน
ศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะฮะ ค่ะ

ทีนี้ แม่คือ ถ้าเกิดคุณพิธาไม่ผ่านในวันที่สิบเก้านี้นะ
แล้วหลีกทางให้เพื่อไทยแคนดิเดตของเพื่อไทยขึ้นมา
จำได้ใช่ไหมสวบางท่านเนี่ยบอกว่าต่อให้มี แคนดิเดตของเพื่อไทยขึ้นมาชิงตำแหน่งนายก
แล้วในแปดพักในพักร่วมนั้นยังมีก้าวไกลอยู่ เขาก็ไม่โหวตให้
คือสวบางคนบอกชัดเจนเลยว่าทางออกเดียว
ก็คือก้าวไกลต้องไม่อยู่ในฝั่งรัฐบาลเขาจะโหวตให้

สำหรับเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้ติดขัด
ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะ

ก็ถือว่าเป็นสวบางท่านที่ออกมาพูด

แต่คณะทำงานของแปดพักร่วมรัฐบาล
มี วิธีการในการ ดำเนินการพูดคุยอยู่แล้วพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ คือเรื่องของ
แล้วก็ขอขอบคุณสิบสามสวที่โหวตให้เมื่อครั้งก่อน
ที่แสดงให้เห็นว่าอยู่ข้างประชาชนอย่างแท้จริง
คำถามก็คือเอาทำไมก้าวไกลเนี่ย
ไม่ประกาศยกเลิกการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปเลย
เพราะว่าหลายพักเขาบอกเขาก็ติดขัดเรื่องนี้

คุณเสรีพิสุทธิ์พลเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
โทรศัพท์ไปทาบทาม

ให้มาร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลด้วยใช่ไหม

คุณวราวุฒิบอกตราบใดที่ยังมีหนึ่งหนึ่งสองเขาก็ร่วมด้วยไม่ได้

วันนี้คุณพิทายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

บอกว่าจะเป็นสวหรือจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ยกมาอ้างแล้วไม่โหวตให้เขาเป็นนายกเนี่ย
นั่นคือข้ออ้างทั้งสิ้น เป็นแค่ข้ออ้างแรก อืม
ความจริงแล้วเนี่ยมันมีข้ออ้างอีกหลายข้ออ้างที่รออยู่เบื้องหลัง
ต่อให้เลิกหนึ่งหนึ่งสองไป เขาก็ไม่โหวตให้
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าพักก้าวไกลจะรักษาคำพูด
กับสิ่งที่บอกเอาไว้กับประชาชนในเรื่องนโยบายหาเสียง
จะเดินหน้าเรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองต่อไป
เป็นข้ออ้างที่อยู่ข้างหน้า แต่ว่าข้างหลังก็คงมีหลายเรื่องนะครับ ตามอย่างที่ พี่ๆสื่อมวลชนวิเคราะห์กันในหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นช่องไทย พี บี เอส ช่องสามช่องไทยรัฐก็คงเห็นตรงกันว่าจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่อาจจะไปกระทบกับผลกระ
ทบเกี่ยวกับสัมปทานเกี่ยวกับผลประโยชน์การปฏิรูปกองทัพเรื่องกอรมนที่พรรคก้าวไกลต้องการที่จะให้ทหารออกจากการเมืองให้ได้เพราะฉะนั้นผม
แต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้พอหายไป

และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผมต้องการที่จะรักษาคำพูด
ก็คือก่อนหาเสียงพูดไปยังไงหลังหาเสียง
ก็ไม่ใช่ว่าต้องการที่จะเข้าสู่อำนาจด้วยด้วยทุกวิถีทางแล้วก็
ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่มีน้ำหนักจริงก็อาจจะคิด
แต่ว่าผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มีน้ำหนัก
เข้ากับเรื่องต่างๆที่ที่อาจจะไปกระทบกับผลประโยชน์ของแต่ละคน
มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
ทีนี้วันพุธนี้ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ นอกจากรัฐสภานัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
นะฮะเก้านาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้นะครับ มีการเปิดเผยว่าศาลรัฐธรรมนูญท่าน
นัดประชุมเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนกัน
หนึ่งในวาระการประชุมเนี่ยก็คือการวินิจฉัย
คำร้องที่มาจากทางกรกตเรื่องคุณสมบัติ
เรื่องการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธา
ว่าจะขาดสมาชิกภาพการเป็นสอสอหรือไม่อย่างไร
มันก็มีได้สองแนวทางใช่ไหม
ถ้าท่านไม่รับคำร้องอันนี้ก็ตกไป

ถูกต้องถ้ารับคำร้องก็อยู่ที่ว่าท่านจะ
ให้ผู้ที่ถูกร้องเนี่ยยื่นส่งเอกสารมาภายในกี่วันกี่วัน

แต่เรื่องของคุณสมบัติส่วนตัวตรงนี้เนี่ย
จะมีคำสั่งเพิ่มเติมอย่างเช่นให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
เหมือนตอนคุณธนทรใช่ไหม
แต่ก็น่าจะมีชื่อโหวตนายกได้อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าจะอยู่ในห้องประชุมไม่ได้
เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับ คุณพิธาบอกไม่กังวลนะฮะ
สารรัฐมนูลจะวินิจฉัยอย่างไรเนี่ย
ก็ถือว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ในการเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะฮะ
ตอนนี้ก็เห็นว่าประชุมเก้าโมงครึ่ง

มีเรื่องการขยายเวลากับรับเรื่องพิจารณาหรือไม่พิจารณา
แต่ไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงก็แต่เนี่ย
มันไม่ได้ทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกของผมหายไป

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องที่น่ากังวลใจแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องจับตากันสองสถานที่เลยนะในวันพุธเนี่ย
ใช่ค่ะสารรัฐธรรมนูลแล้วก็ที่สภาด้วย
คือรัฐสภาเนี่ยประชุมเก้าโมงครึ่งใช่ไหม

ก็คาดหมายกันว่าพอเปิดประชุมมาเนี่ยนะฮะ ถ้า
ถ้านับจากเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม

พอเปิดมาเนี่ย ประธานก็แจ้งระเบียบวาระต่าง
แล้วก็ให้เสนอชื่อบุคคลเลยว่าจะเสนอชื่อใครขึ้นมา
ให้เป็นแคนดิเดตในการโหวตนายกนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ พอเสนอชื่อแล้วเขาก็

อภิปราย นะฮะ พออภิปรายไปถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ให้โหวตนายก

แต่วันพุธนี้เนี่ยเปิดมาเก้าโมงครึ่ง
คาดว่าที่รัฐสภาน่าจะถกเถียงกันก่อนว่า
เสนอยัตติเสนอชื่อซ้ำได้ไหม

สารรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธา

ตรงรัฐสภาเนี่ยที่ถกเถียงว่าจะเสนอชื่อซ้ำได้ไหม
ว่าจะกินเวลาสักประมาณอย่างน้อยก็สัก สองชั่วโมงสามชั่วโมง

ถ้าเกิดทางศาลท่านมีคำสั่งว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ออกมาเนี่ย

ก่อนจะเสนอชื่อตรงนั้นเนี่ยโอ้โหหรือหรือถ้าเสนอชื่อไปแล้ว
แล้วรับคำร้องไว้วินิจฉัยจากกรกตเนี่ยแล้วให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยเนี่ย
มันจะเป็นปัจจัยในการที่จะให้สสหรือว่าสวพิจารณา
เพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วไหมว่า จะโหวตหรือไม่โหวตให้
และยิ่งถ้าเกิดสมมุติเสนอสมมุตินะ เสนอไปแล้วกำลังโหวตกันอยู่
แล้วผลจากศาลออกมาอันนี้ก็เกมเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ

แต่ณวันนี้เนี่ยคือคือแปดพักร่วมเขายืนยันว่าเสนอชื่อคุณพิธาเหมือนเดิม

ท่านผู้ชมครับทีนี้กรณีระหว่างพักก้าวไกลกับพักเพื่อไทย
มันจะมีรอยร้าวอะไรหรือไม่อย่างไร
ระหว่างข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดมัดนี้
นี่คุณหมอชนน่านกับคุณพิธาจับมือให้ดูเลย

เห็นไหมฮะคุณชูวิทย์บอกอะไรนะ

อืมไปถึงกิ๊กเกิ๊กอะไรนู่นอะ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่ได้มีรอยร้าวอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ต้องมาเคลียร์ใจกัน
แล้วก็จับมือโชว์สื่อหน่อยนะฮะเมื่อสักครู่นี้
Improvements. ครับครับ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเคลียร์ใจ
นี่นะข้าวต้มมัด

อ่า นี่เห็นไหม

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ก็ออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้

นี่แหละนี่ตั้งแต่ชุดประธานสภามาถึงตอนนี้เลย

คุณภูมิธรรมก็บอกว่าบรรยากาศวันนี้ถือว่าชื่นมื้นนะ

การพูดคุยกับก้าวไกลเนี่ยชัดเจนกันมากขึ้น

ตามที่คุณพิธาแถลงเอาไว้ในคลิปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ

เป็นไปตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูล

ให้สมาชิกวุฒิสภาและรัฐสภาทั้งหมดได้รับทราบ

จะมีการพูดคุยทำความเข้าใจกัน

คุยกันชัดเจนแล้วว่าจะมีการ
เปลี่ยนแปลงแบบไหนนัยยะสำคัญอะไรยังไงบ้าง

ที่จะยื่นเสนอแก้ไขมาตรานี้

เสียงของสวที่มีส่วนสำคัญต่อการโหวต
ครั้งที่สองทั้งแปดพักเอง

คือเอาง่ายว่าถ้ามันไหวก็ไปกันต่อ

ถ้าไม่ไหวก็ให้เปลี่ยนแปลง

ขอให้พักเพื่อไทยหาเสียงสนับสนุนจากสว.

จับมือกันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแปดพรรคร่วม
ต้องไปช่วยกันหาเสียงช่วยกันหาทาง

โดยจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่คุณพิธาประกาศ

นี่คือความพยายามของทั้งแปดพักร่วม

แต่ถ้าจะให้คาดเดาว่าจะได้ไหม
คุณภูมิธรรมบอกว่ามันก็คงจะคาดเดาได้ยาก

ก็มีการหารือแผนสองเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ

มีการทักท้วงกันเรื่องของยติ

เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้พูดคุยแล้วก็เตรียมการกัน

ส่วนจะพักการประชุมหรือว่าเลื่อนการประชุมออกไปก่อนเนี่ย

ว่าจะมีการถกเถียงกันมากน้อยแค่ไหน

ถ้าไปไม่ไหวก็ให้เปลี่ยนแปลงว่าที่เหมาะสม

ก็ต้องมาเริ่มต้นที่จะคิดกันต่อ

ฮอตมากเลยนะคะเดินสายให้สัมภาษณ์สื่อเยอะมากจริง
เอาแค่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์หลังการประชุมร่วมกับพรรคก้าวไกลนะคะ
ไปสัมภาษณ์มาสามที่แล้วนี่เมื่อเช้านี้ไปรายการของพี่ยุทธ
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะคะกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
หลังจากนั้น ตอนเมื่อเช้าเนี่ยคุยกันเรื่องทิศทางความชัดเจนที่จะประชุมกันถูกไหมคะ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงก็ไปให้สัมภาษณ์ที่พักเพื่อไทยอีกครั้งในประเด็นเดิมนี่แหละค่ะ
ก่อนที่จะมีการประชุมร่วมกันกับแปดพักแล้วก็ให้สัมภาษณ์อีกทีหลังการประชุมนะคะ
ก็แสดงว่าตรงกันที่คุณพิธาให้สัมภาษณ์ว่านัยสำคัญของเสียงที่เพิ่มขึ้นก็คือสักประมาณ

คือมันมอง สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้ว่าฐานตั้งต้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์มันคือตรงไหนอย่างไรนะ
แต่ถ้าฟังตัวเลขของคุณพิธานะจากสามร้อยยี่สิบสี่ควรจะเป็นสัก
สามร้อยสี่สิบสี่ ค่ะก็บวกมายี่สิบ
แต่ถ้ามันนับสิบสามเดิมด้วยเนี่ย อย่าลืมนะใช่ไหมเขามี

คราวที่แล้วเขาได้สิบสามใช่ไหมฮะ

สามใช่ไหม เขียนไว้ให้แล้วขอบคุณมากเลยมีตกเลขอยู่

ถ้าเอาสิบสามครั้งที่แล้วมารวมกับยี่สิบ
เท่ากับว่าต้องได้สามสิบสามคน

คุณพิธาต้องได้สสวสามสิบสามคน

เพราะตัวเลขเดิมคือต้องการหกสิบสี่คนเพื่อให้ได้

อ้าวดูพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

คือวันนี้เนี่ยพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์
ก็ให้สัมภาษณ์เปิดเผยว่า
ได้ ติดต่อไป
เพื่อจะให้ช่วยโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะฮะ รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ประชาธิปัตย์ไม่แน่ใจว่าติดต่อ กับใครอะไรยังไงนะ
แต่ชาติไทยพัฒนาเนี่ยคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคเนี่ยออกมายอมรับแล้ว
บอกท่านเสรีพิสุทธิ์ติดต่อมาจริง แต่ว่าทางพรรคเขาเขาก็มีความชัดเจนว่าเขาไม่เข้าร่วมกับพรรคที่มีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
นี่นะฮะเอาฟังเสียงพลหน่วยเสรีพิสุทธิ์หน่อยนะครับ
คิดว่าอย่างช้าพรุ่งนี้เขาคงจะตอบมานะครับ พิธาบอกว่าจะมีเพิ่มมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้จะเป็นสัก สามสิบถึงสี่สิบ เสียงมาจากสสหรือสว ที่ท่านประสานไว้หรือเปล่า อืมผม
ผมยังไม่รู้นะผมก็ประสานไปเดี๋ยวเขาก็ตอบกลับมา
แต่ว่าที่คุณวิทาพูดมันจะกลุ่มก้อนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ตอนนี้เท่าที่เท่าที่คุยคุยไว้เนี่ยน่าจะได้สักเท่าไหร่คะ อืมแหม
อยู่ระหว่างการตัดสินใจของเขาถ้าเขามาเขาก็มาทั้งทั้งหมดนะฮะ
อย่างสมมุติเพื่อไทยก็ไม่ใช่ ชาติไทยพัฒนาเขามีสิบ
ถ้าเขามาก็ต้องมาทั้งหมดนะเห็นไหม ที่ท่านคุมมานี่น่าจะได้ได้เยอะเหมือนกันค่ะเท่าที่ฟัง อืม
ก็อยู่ที่ทางพรรคที่เราติดต่อไปเขาจะชั่งน้ำหนัก
ดูว่าเขาควรจะยังไง เราก็จะต้องดูเกมการเมืองด้วยนะ
เราคงจะไปชี้นำเขาไม่ได้หรอก
แต่วันนี้คุณพิธาพูดชัดแล้วนะบอกไม่ได้ติดต่อไม่ได้เชิญใครเข้าร่วมรัฐบาลอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้น
ค่ะ เพราะท่านเสรีพิสุทธิ์อาจจะไปหาเสียงช่วยนั่นแหละ
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่าแปดพักร่วมต้องช่วยกันใช่ไหมคะ
หัวหน้าพักเพื่อไทยรวมพลังคุณวัศวรรษเองก็บอกเหมือนกันนะคะ
บรรยากาศการประชุมในวันนี้ที่เป็นประชุมแปดพักร่วมเนี่ยไม่เครียด
ก็คุยกันดียังมีการเอาขนมไปให้กินกันอยู่เลย

ใช่ค่ะทิศทางถือว่าออกมาดีแล้วก็มั่นใจในเรื่องการเสนอชื่อคุณพิธาในวันพุธนี้
ก็อยากจะขอให้สวเห็นใจแล้วก็ให้โอกาสในการโหวตคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยด้วย
ซึ่งแปดพรรคร่วมก็จะพยายามเจรจากับสวอย่างเต็มที่ค่ะ
คนก็มีสวที่รู้จักอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เดินหน้าคุยอย่างผมก็มีรู้จักบางท่านหลายๆ

ตอบเป็นตัวเลขไม่ได้เลยครับเพราะเราจะไม่ไป ก้าวล่วงนะครับเอกสิทธิ์ของของท่านนะครับท่านสมาชิกวุฒิส

เนาะให้โอกาสเราได้ได้ทำดูเพราะว่าผมมองว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ใช่
เป็นเรื่องที่จะแก้ได้ง่ายแล้วแปดพรรคก็
ได้ เห็นด้วยที่จะแก้อยู่แล้วเนี่ยครับเป็นเรื่องของทางก้าวไกลเขา เรื่องการหาเสียงสนับสนุนโหวตให้คุณพิธาได้เป็นนายกเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนจะโหวตกันรอบแรกถ้ายังจำได้ ค่ะ
แกนนำพรรคก้าวไกลรวมทั้งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการ
พรรคก้าวไกล บอกมั่นใจเสียงพอเสียงถึง แต่ถึงเวลามันไม่ถึงได้มา สิบสามส.
วันนี้คุณชัยธวัฒน์นะครับหลังประชุม แกนนำพรรคแปดพรรคเนี่ยนะครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเรื่องที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยต่อสายไปหาพักชาติไทยพัฒนา
หรือว่าพักประชาธิปัตย์ด้วยก็แล้วแต่
เป็นเรื่องที่แต่ละพักกำลังช่วยกันรวบรวมเสียงให้ได้มากที่สุด
ไกลเนี่ยตอนนี้กำลังทำงานในการพูดคุยกับสว จะได้เสียงมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องรอผลวันที่สิบเก้ากรกฎาคม แต่ครั้งนี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่าอย่างนี้นะ บอก เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันคงไม่ง่าย ผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแน่นอนครับไม่ ได้ง่าย ผมคิดว่าทั้งแปดพรรคก็พยายามที่จะช่วยช่วยกันเนาะ นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอวันที่สิบเก้าทีเดียว แต่วันที่สิบเก้านี่มั่นใจอย่างแน่นอน อ๋อก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแน่นอนครับไม่ได้ง่ายต้องยอมรับ